คุณผู้ชมครับมาดูตำรวจในจังหวัดสมุทรปราการ
กวาดล้างผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
เพราะวันนี้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนแล้วนะครับ
เลขชุดผมยังเห็นอยู่

แต่ว่าไม่บอกว่าที่ไหนนะแต่เห็นทั่วไปเลย
แต่แจ้งไปได้นะคุณประชาชนที่พบเห็นการจำหน่ายสลากินแบ่งเกินราคา
การรวมเลขชุดขายจากใบละแปดสิบบาท
กลายเป็นใบละร้อยถึงร้อยยี่สิบบาท

หนึ่งมีกี่ใบคุณสมมุติหกใบสิบสองใบก็ปลาเท่าไหร่แล้วนะฮะ
กำไรใบละสี่สิบบาทเป็นอย่างน้อย
ตอนนี้ตำรวจก็ตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับ
โดยตำรวจโรงพักบางพลีและก็บางแก้วในจังหวัดสมุทรประการ
ปฏิบัติการจับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อย

หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมาก
โดยสามารถจับกลุ่มผู้ค้าสลากเกินราคาได้หลายราย
แล้วก็นำตัวมาเปรียบเทียบปรับที่โรงพักคนละ ห้าพัน บาทนะครับ
ด้านนางสาวปวัณรัฐณฑีจรัสพัฒน์
ในผู้ค้าสลากเกินราคาที่ถูกปรับ

เป็นผู้ค้าบรายย่อยไม่มีโคต้า
ในการรับสลากมาจำหน่ายเหมือนเช่นในทุนทั่วไป
แต่ด้วยความที่ไม่มีอาชีพจึงนำเงินไปลงทุนซื้อสลาก
กับทางตัวแทนจำหน่ายที่ย่านสี่แยกคอกวัวกรุงเทพ
ซื้อมาก็ในราคาใบละ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า บาทแล้วคุณ

คือซื้อมาก็เกินราคาที่ขายแล้วแล้วจะไปขายในเท่าไหร่นะฮะ
ผู้ค้าสลากรายย่อยนี้ก็บอกว่าเดือดร้อนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเลขที่ตัวแทนจำหน่ายจัดเป็นชุดไว้
ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ชุดละสองใบถึงสิบใบ
นำมาขายให้ได้กำไรก็ต้องขายตกแล้ว
ใบละเก้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าทุนมันมาแปดสิบสองแล้วนะฮะ
ทำให้ต้องขายเกินราคาจึงอยากฝากไปถึงภาครัฐ
ถ้าจะดำเนินการไปดำเนินการที่ต้นทางอย่างเด็ดขาดด้วย
ไม่ใช่มาลงโทษเอากับผู้ค้ารายเล็กรายย่อยรายน้อยแบบนี้นะครับ
ส่วนพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
บอกว่าเมื่อทำผิดกฎหมายตำรวจก็ต้องดำเนินคดี

ทั้งนี้ภาพรวมของจังหวัดสมุทรประการ
สามารถจับกลุ่มผู้ค้าสลากเกินราคาได้แล้วกว่า หกสิบ คน
โดยมีอัตราโทษปรับขั้นต่ำ ห้าพัน บาทต่อคนนะครับ
ก็อยากเตือนไปยังผู้ค้าสลากทั้งรายใหญ่และรายย่อย
จำหน่ายในราคาที่กฎหมายกำหนด
หากพบเห็นอีกก็ต้องจับกลุ่มอีก
ตำรวจไม่สามารถละเว้นได้
แต่นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้ค้ารายย่อยนะครับ
ดังนั้นสำนักงานสลากก็ต้องดำเนินการดูแลเต็มที่
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็ดูแลเต็มที่นะ
แต่บางทีก็รอดหูรอดตาไปนะครับ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อย

แจ้งเรื่องสลากกินแบ่งราคาเกินนะฮะแปดสิบบาทได้
หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณผู้ชมแจ้งเข้ามานะคะแจ้งว่าเราเจอที่จุดไหน
ทีนี้การตรวจสอบมันจะเป็นการตรวจสอบแบบย้อนหลังถอยหลังไปเรื่อย
ทำให้เราจะไปเจอต้นต่อว่าสรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง